นี่เมาแต่ว่าเมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นต่อไปนี้เมาหนักมาก
ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด สองร้อยหกสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ขับรถออกมาเกิดอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับนี่แหละค่ะ
จนทำให้ครอบครัวของรองผู้กำกับการเสียชีวิตพร้อมกับพันรยา
ส่วนลูกสาวอายุสิบหกปีบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่พันธ์ตำรวจโทจตุพรงามสุวิชากุล
รองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการสองกองปราบราม
ถูกนายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบเจ็ดปี
ผู้บริหารระดับสูงบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวการผลิตจำหน่ายอะไหล่รถยนต์นะคะ
ขับรถเบนส์มามาชนประสานงากับรถของรองผู้กำกับ
รองผู้กำกับเสียชีวิตคาซากรถพร้อมพันรยา
ส่วนลูกสาวอายุสิบหกปีบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งของเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ
ขณะที่เกิดอุบัติเหตุคนที่ขับรถเก๋ง
รถเก๋งสภาพก็ยับเหมือนกันนะคะพังยับเหมือนกันเนี่ยนะคะ
นายสมชายพอหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วออกมาจากรถ
ตำรวจมาถึงพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
ลักษณะเหมือนคนมึนเมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สนสารแดง
จากการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
พบว่าปริมาณแอลกอฮอลสูงถึง สองร้อยหกสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ใช่คือพอจับตัวมาได้แล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็ให้การอะไรไม่รู้เรื่องแล้วแบบงงด้วยค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องเอาเข้าห้องขังที่สนสารแดงเอาไว้ก่อน
แล้วพอเมื่อเช้าของเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะ
ทางด้านรองผบตรเนี่ยก็ไปสอบปากคำด้วยตัวเองเลยอะค่ะ
คือตอนที่รองพบตรไปถึงนี่คือพูดรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้วสั่งแล้วสั่งแล้วอยู่มาคืนนึงแล้วเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตานี่แหละค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาที่สอนอศาลาแดงเป็นภาพนี้นะคะ
สอบปากคำนายสมชัยด้วยตัวเองนานกว่าสามชั่วโมง
โดยหลังจากสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยมาพูดคุยกับทีมข่าวนี้นะคะ
บอกว่านายสมชายให้การว่าช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
ที่ผ่านมามาไดรฟ์กอล์ฟกับเพื่อน
ที่สนามกอล์ฟใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละ
หลังจากไดรฟ์กอล์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นายสมชายได้ฝากเงินให้พนักงาน
ในสนามไดฟ์กอล์ฟไปซื้อเบียร์มาให้ดื่ม
ไม่ต่ำกว่าหกขวด
คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าสนามไดรฟ์กอล์ฟเนี่ย
เขาให้คนไปไดรฟ์กอล์ฟไม่มีการขายแอลกอฮอล
เขายืนยันแบบนี้นะที่สนามเขาไม่มีการขาย
แต่เอาเงินให้พนักงานไปซื้อ
แล้วเอามาดื่มอยู่ในสนาม
จนช่วงห้าทุ่มเสร็จ
นายสมชายขอตัวกลับบ้าน

ใช้เส้นทางถนนทวีวัฒนาการจนาพิเศษ
ไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองช่วงนั้น

แล้วก็มาชนกับรถสวิปคันนี้ทันที
คุณแล้วตอนที่ขับมาบ้านเขาอยู่ห่างจากสนาม
คือออกมาสักโลกว่าก็มาเกิดอุบัติเหตุคิดว่าขับไหวไง

เกิดอาการวูบจากการดื่มสุราจากความเมานั่นเองนะคะ
นักข่าวไปถามไปถามคุณสมชายคนที่ขับรถเบนท
ถามว่าตอนนั้นรู้สึกตัวหรือว่ามีความรู้สึกอะไรบ้าง
เขาบอกว่าระหว่างที่ขับรถออกจากสนามกอล์ฟ
จนถึงจุดที่ไปชนเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้สึกตัวเลยนะ
คือเหมือนกับหลับแล้วที่มารู้เรื่องอะ มันกึ่งหลับกึ่งตื่น ไม่รู้เรื่องเลยนะ
คือตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุแล้วเพราะว่าแอร์แบ็คมากระแทกใส่หน้า
อันนั้นเพิ่งได้สติมานิดนึงแต่ก็แต่ก็ มันเกิดอะไรขึ้น ยังเมา
ก็คือนั่นแหละค่ะสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นมาดูข้อกล่าวหากันหน่อยนะคะ
ข้อกล่าวหาอยากให้คุณผู้ชมดูตรงนี้หน่อย
เกี่ยวกับเรื่องข้อกล่าวหาเพราะว่านี่เป็นมาตรการ
จากกระทรวงมหาดไทยนะคะก่อนหน้านี้
คนหลายคนอาจจะบอกว่าเอาเสียเงินหมื่นไปขึ้นศาล
บำเพ็ญประโยชน์ไม่เป็นไรเสียประวัตินิดหน่อย
แต่หลังจากนี้ไปนะคะดูข้อหาให้ดี
ถ้าคุณคิดจะเมาแล้วขับนะคะ
คุณสมชายก็คือคนขับรถเบนท์

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ขับรถขณะมึนเมาสุราทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถขณะมึนเมาสุราทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
และห้าขับรถขณะมึนเมาสุราทำให้เสียทรัพย์
ขออภัยนะคะทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ส่วนเหตุผลเกี่ยวกับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาได้เกิดจากเขาไปดูจากบริเวณที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะแล้วก็พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าการที่สั่งเบียร์มาดื่มเนี่ย
แล้วรู้ว่าเริ่มเมาแล้วจะกลับบ้าน
คือรู้แล้วว่าร่างกายเริ่มไม่ไหวแต่ยังที่จะขับไปยังฝืนไปไอ้ตรงเนี้ย
มันก็เลยเป็นข้อหาเจตนาฆ่ากับพยายามฆ่านะคะ
ฐานเมาแล้วขับส่วนสองข้อหาพยายามฆ่ากับเจตนาฆ่าเนี่ยปฏิเสธนะคะ

ก่อนที่จะมีการเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
และตรวจสอบลักษณะของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็พบว่าบริเวณโดยรอบมีกล้องวงจรปิด
ที่น่าจะเห็นภาพอยู่หนึ่งตัวด้วยกันติดอยู่ในโรงงานนะคะ
แล้ววิถีของกล้องหันมาที่บริเวณมุมถนน
ซึ่งชุดสืบสวนนำมาตรวจสอบแล้วดูภาพแล้ว
แต่ตอนนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานจะไม่เปิดเผยต่อสื่อนะคะ

สืบสวนว่าในภาพวงจรปิดเห็นรถของนายสมชาย
ชะลอความเร็วแต่อย่างใดค่ะ
ทั้งนี้การดำเนินคดีกับนายสมชายนะคะ

ที่มีคำสั่งให้ดำเนินโทษสถานหนัก
กับผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเมาแล้วขับ
ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการให้อุบัติเหตุ
ที่เกิดจากการดื่มแล้วขับลดลง

พอถูกจับก็บอกว่าอ้าวไม่เป็นไรเสียเงินไป
บำเพ็ญประโยชน์นับชั่วโมงกันไป
ถูกตัดแต้มในใบขับขี่แล้วนั่นก็จบ
แต่หลังจากนี้ไปโทษหนักมากค่ะ